ฉันยังอยู่โรงเรียน โรงเรียนนี้นะคะก็เป็นประเด็นในโลกโซเชียลเหมือนกัน
ถ้าคุณร้องเพลงชาติไม่ดังถูกตัดห้าคะแนน
แล้วมีคะแนนที่จะต้องถูกตัดอีกเยอะมากทีเดียว
แต่พอเป็นเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยนะคะเราก็ไปดูนะคะแล้วก็ได้รับคำชี้แจงจากผู้อำนวยการโรงเรียนบอก
นี่มันเป็นระเบียบที่มีมานานแล้วคือคนพูดกันเยอะค่ะ
แล้วเพจนักเรียนเลวเนี่ยเขาเอาเรื่องนี้มาโพสต์นะคะ
เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์มีการออกกฎระเบียบพฤติกรรมของนักเรียน
ข้อหนึ่งก็คือว่าร้องเพลงชาติเพลงสรรเสริญไม่ดังถูกตัด ห้า คะแนน
แล้วมีคะแนนอื่นอีกนะคะอย่างเช่นไม่ทำพิธีทางศาสนาตัดห้าคะแนน
ไม่ยืนตรงเคารพทงชาติตัดสิบคะแนนไม่ร้องเพลงชาติสรรเสริญอย่างดังตัดห้าคะแนน
ไม่เป็นนักเรียนที่ดีตัดสิบคะแนนถ้าทำตัวเป็นบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ตัด ห้าสิบ คะแนน นี่คือนี่คือกฎเกณฑ์ของโรงเรียนนี้นะคะที่เป็นประเด็นกัน
ผู้สื่อข่าวก็เลยต้องไปค่ะ ไปที่โรงเรียนมัธยมชื่อดังที่อำเภอสังขะนะคะ
ไปสอบถามข้อเท็จจริงเรื่องนี้แต่เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไป
ก็เลยต้องพูดกับเด็กนักเรียนหลังจากเขาเลิกเรียนแทน
นักเรียนชายคนนึงบอกว่าโรงเรียนควรเปิดโอกาสให้เด็กไม่ควรออกกฎบังคับ
ส่วนนักเรียนหญิงอีกคนนึงบอกว่าโรงเรียนออกกฎหลายอย่าง
การร้องเพลงชาติไม่ดังก็โดนหักคะแนน การใส่รองเท้าเหยียบส้นก็โดนหักคะแนน
แล้วนักเรียนผู้หญิงคนนี้บอกด้วยว่าในวันปฐมนิเทศผอบอกว่า
ถ้าใครรับไม่ได้ก็ไม่ต้องเรียนให้ลา ออกไปอันนี้เด็กบอกผู้สื่อข่าวนะคะ อุ้ยครับ
ภูมิในการโรงเรียนซึ่งไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์บอก
แต่เพียงว่าระเบียบในหนังสือเนี่ยมันมีมานานแล้วและมีการปฏิบัติสืบเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบัน
แล้วยืนยันไม่เคยพูดว่าถ้ารับไม่ได้ให้ลาออกไปยกเว้นมีเรื่องการทะเลาะวิวาทที่ต้องดูเป็นกรณีไป
ล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวของเราไปสัมภาษณ์นายสำเริงบุญโตเป็นผอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์
ก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าการออกกฎระเบียบของโรงเรียนควรชัดเจนและโทษควรเริ่มจากเบาไปหาหนัก
ให้มีการว่ากล่าวตักเตือนก่อนจากนั้นค่อยเพิ่มเป็นทันบนแล้วค่อยตัดคะแนนความประพฤติ
ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังให้ทางโรงเรียนไปปรับระเบียบอ่านี่ผอบอกให้ไปปรับระเบียบนะคะ
โดยให้มีตัวแทนนักเรียนเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดระเบียบของทางโรงเรียนด้วยค่ะ